คุณผู้ชมคะพาไปที่นครศรีธรรมราชค่ะ
มีคนไปแจ้งความกับทางตำรวจบอกว่าตำรวจช่วยหน่อยเถ

ที่สพนครศรีธรรมราชนะบอกว่าน้องชายเนี่ยอายุสามสิบคลุ้มคลั่งมาก
ให้มาช่วยระงับหน่อยแล้วก็ช่วยพาไปรักษาหน่อย
ตำรวจเก่งมากคุณภาคภูมิตำรวจเขาสังเกตว่า
ชายที่คลุมคลั่งคนนี้เนี่ยชอบพูดเรื่องทหารพราน
คือคลุ้มคลั่งแล้วพูดไปเรื่อยไงชอบพูดเรื่องเครื่องรางของขลัง
ตำรวจก็เลยชวนคุยเรื่องทหาร แล้วก็บอกว่า
เนี่ยเดี๋ยวแต่งตั้งให้เป็นทหารพรานเลยตามที่อยากเป็นอะ
แล้วก็บอกว่าแต่ว่าต้องดูเลิกดูยามก่อนนะ
แล้วก็ชวนคุยเรื่องถาดดินน้ำลมไฟอะไรแบบนี้

ยอมเดินตามตำรวจขึ้นรถไปแบบสบาย
ไม่ต้องใช้กำลังไปควบคุมตัวเลยนะ

ตำรวจสพเมืองนครศรีธรรมราชค่ะได้รับแจ้งจากชาวบ้าน
ในซอยพะเนียดสามตำบลคลัง
บอกว่าน้องชายป่วยจิตเวทคลั่งใหญ่เลย
ระงับเหตุหน่อยพาไปโรงพยาบาลหน่อย

กลางซอยนะคะผู้ชายคนนี้อายุสามสิบอะค่ะ

ตำรวจก็พยายามเกลี้ยกล่อมพยายามจะส่งตัวไปโรงพยาบาลไม่เป็นผล
จังหวะนั้นค่ะดาบตำรวจสุภาพ
สุภาพโรธผู้บังคับหมู่งานปราบราม
ปฏิบัติหน้าที่สายตรวจรถจักรยานยนต์
สังเกตว่าผู้ชายคนนี้พูดแต่เรื่องทหารพราน

ก็เลยชวนคุยจนแบบนี้จนนิ่งคุยด้วยนะคะ
แล้วตำรวจก็บอกว่าตัวเองมีพลังวิเศษ
ดาบตำรวจสุภาพบอกว่าเดี๋ยวจะแต่งตั้งให้เป็นทหารพราน
ผู้ชายคนนี้ก็เลยถามว่าเมื่อไหร่อะเมื่อไหร่จะแต่งตั้ง
ดาบตำรวจสุภาพก็เลยบอกว่าเดี๋ยวดูเลิกดูยามก่อน
แล้วดาบตำรวจสุภาพก็บอกว่าเดี๋ยวต้องให้ได้พลังอำนาจทั้งสี่ธาตุครบก่อน
ดินน้ำลมไฟเนี่ยต้องครบตอนนี้ขาดธาตุลมกับขาดธาตุไฟ
อ๋อเหรอ คุยได้เป็นเรื่องเป็นราว
คือชายคนนี้เนี่ยเขาบอกเขามีอิทธิฤทธิ์ตำรวจก็เลยบอกว่าผมก็มีพลังวิเศษ
ใช่ไงตำรวจเลยบอกผมมีพลังวิเศษ

เรียนยศนามก็มีเรียนยศนาม เปนะ ถึงไหน
เนี่ยเป็นนะ
ล้าน เดี๋ยวรอรอรอก่อน รอ มันต้องดูเดี๋ยวพยายามต้องดู รอกี่เดือน ดินดินน้ำลมไฟใช่ไหม แต่ว่าวันนี้ได้ดินกับน้ำ ดู อย่างเลือดลงไป ผมสั่งดินทำตายไกลได้นะ เนี่ย
แล้วยอมเดินขึ้นรถไปกับตำรวจเฉยเลยอะ

เหลือถึงเหลือลมกับไฟต้องไปหาลมกับไฟ
ใช่เดี๋ยวให้ครบสี่ธาตุให้ครบสี่ธาตุ
เดินขึ้นไปไม่ขัดขืนอะไรใดทั้งสิ้นค่ะ
ก็นำตัวไปโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชนะคะ
ดาบตำรวจสุภาพบอกว่าเขาได้รับแจ้ง
ก็เลยรีบมาแล้วก็พยายามพูดจากเกลี้ยกล่อม

แบบสบายชวนคุยแบบชิวมาก
พี่สาวบอกว่าก่อนหน้านี้น้องชายติดยาเสพติดอย่างหนักค่ะ
เคยพาไปบำบัดแล้วก็ต้องกินยารักษา
แต่ไม่รู้ว่าน้องชายกินยาต่อเนื่องหรือเปล่า
แล้วก็ไม่รู้ว่าแอบไปเสพยาเสพติดอีกหรือเปล่าไง

เจอคนอะไรนะผีเข้าใช่ไหมสวดมงสวดมนต์อะไรได้เยอะแยะ
ใช่ค่ะไล่ผีก็ได้ทำอะไรก็ได้